นี่ก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะ มีผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ครับท่านผู้ชมครับ
อายุสี่สิบหกปี ก็ถือว่าอายุยังไม่เยอะหรอกนะเป็นผู้ช่วยกุ๊กนะฮะ ค่ะ
เสียชีวิตอยู่ที่บ้าน ตอนที่ก็ไปช่วยกันเนี่ยหรือว่าตอนที่ญาติมาเจอเนี่ย
มีสุนัขคู่ใจของเขาชื่อว่าปานนี่ตัวนี้เป็นตัวเมียนะฮะ
สุนัขพันธ์ไทยเนี่ยชื่อปานคือมันนั่งเฝ้าศพทั้งคืนนะฮะอืม
คือก่อนจะมาพบศพเนี่ยตอนที่มีคนมาเจอ เจ้าปานมันก็นั่งอยู่ตรงนี้นะ
จนเจ้าหน้าที่มาเก็บศพของเจ้านายมันมันก็นั่งดูอยู่อย่างนี้ ค่ะ
ดูความซื่อสัตย์ของสุนัขตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่สมาคมอยุธยารวมใจนะครับ
ก็มาเก็บศพของชายวัยสี่สิบหกปีที่ติดโควิดเสียชีวิตอยู่ในบ้านบ้านอยู่ที่ตำบลคลองสะบัว
อำเภอพระนครศรีอยุธยาครับท่านผู้ชมครับ ก็นำศพ บรรจุโลงแล้วก็ นำไป ชาปนกิจตามขั้นตอนเรียบร้อยนะครับ
แต่ว่าปานเนี่ยสุนัขตัวโปรดของผู้ตายเนี่ยมาเฝ้ามาดูแบบไม่ห่างเลยนะฮะ
ตอนนี้นำไปชาปนกิจที่วัดป้อมรามันเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
อาของผู้ตายนะครับชื่อ คุณยายน้อยอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วนะเป็นอาของผู้ตาย
คุณยายเนี่ยบอกว่าหลานชายไม่มีครอบครัวอยู่บ้านคนเดียวมีอาชีพเป็นผู้ช่วยกุ๊ก
นะนี่คือคุณยายนะฮะ เป็นผู้ช่วยกุ๊กร้านอาหารแต่ตอนนี้ร้านเขาปิดก็เลยไม่ได้ไปทำงาน
แต่ตอนที่มาอยู่บ้านเนี่ยอยู่เอ้าติดโควิดก็รักษาตัวตามอาการมาได้ระยะหนึ่ง
หมอก็คอยแนะนำตลอดก็รักษาลักษณะ home isolation จนกระทั่งกลางดึก ยี่สิบเก้า สิงหาคม
คืออาของผู้ตายบอกวันนั้นยังโทรคุยกันอยู่เลยนะคืนยี่สิบเก้านะ
พอเช้าสามสิบไปหาหลานที่บ้านจะไปดูว่าเออเป็นยังไงบ้างมีอะไรกินหรือเปล่า
ก็เห็นเจ้าปานเนี่ยสุนัขของหลานเนี่ยมันนั่งอยู่แถวปลายเตียงแต่มันไม่เห่า
ไม่ส่งเสียงเห่าแบบเวลามีคนมาเหมือนทุกครั้งเหมือนมันนั่งดูอะไรอยู่
ก็เลยเดินไปดูคือที่แรกเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาดูแต่ว่าออกจากบ้านไปก่อนอาบอกไปดูเรื่องเอกสารที่หลานชายเขาบอกเอาไว้ก่อนว่าเออไปดูตรงนั้นตรงนี้
ให้หน่อย บ่ายกลับมาอีกทีนึงนะปรากฏว่าเอ้า หลานเสียชีวิตนะแต่เจ้าปานเนี่ยมันไม่ไปไหนเลยนะฮะ ตั้งแต่มาเห็นตอนเช้าจนไปเดินเรื่องเอกสารต่างๆ
เจ้าหน้าที่มารับศพเนี่ยไม่ไปไหนเลยแสดงว่านั่งเฝ้าศพเจ้านายมาเนี่ยโอ้โหทั้งวันทั้งคืน
โอ้โหความซื่อสัตว์ของสุนัขเนอะแสนรู้